ยังโชคดีที่ตำรวจเขาสามารถรวบตัวได้เร็ว
เพราะว่าหัวขโมยรายนี้เป็นชาวพม่า

แล้วก่อเหตุก็คือตะเวนลักทรัพย์ไปทั่วเลย

นี่แหละค่ะถูกตำรวจรวบตัวมาได้นะคะ
นายสมหมายลุงหนุ่มอายุสามสิบปีเป็นสัญชาติพม่าค่ะ
ก็ถูกตำรวจสภเมืองเชียงใหม่จับกลุ่มหลังจากที่เขาไปก่อเหตุ
ลักทรัพย์ร้านเกมแห่งหนึ่งในย่านถนนศรีปิงเมืองตำบลช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่
ตำรวจจับกลุ่มนายสมหมายได้พร้อมของกลางค่ะ
มีทั้งรถจักรยานยนต์เสื้อผ้าเครื่องมือช่างที่ใช้ในวันก่อเหตุ
ตัวนายสมหมายเขาก็สารภาพอย่างนี้นะคะ
เขาให้การว่าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาไปก่อเหตุลักทรัพย์สองครั้งในวันเดียวค่ะ
ช่วงเช้าไปลักทรัพย์ที่ร้านขายของชำบริเวณหน้าวัดป่าแดดอำเภอเมือง
ตอนนั้นทรัพย์สินที่ได้เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคหลายอย่างรวมถึงแคบหมู
พอตอนบ่ายไปก่อเหตุลักทรัพย์ที่ร้านจำหน่ายเครื่องดื่มก็อยู่ย่านเดียวกันเนี่ยแหละ
ทรัพย์สินที่ได้มาคือสุราและเบียร์สองลัง กีตาร์หนึ่งตัว และทรัพย์สินอื่นๆอีกหลายรายการ
ซึ่งก็เขาก็นำทรัพย์สินที่ได้เนี่ยไปซ่อนไว้ที่ป่าละเมาะถนนเลียบน้ำปิงนะคะ
เขาเอาไปเก็บไว้ตรงนี้ของกลาง
ก็เลยส่งตัวดำเนินคดีข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถาน โดยใช้ยานพาหนะ รับของโจร เป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักร
รวมทั้งยังมีการเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งด้วยนะคะครับ